บริษัท เอส ที Repack นะครับ ที่บางปะกงนะครับ
วันนี้มีตู้อืมข้างในมีอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวลองดูนะ
อ๋อ ล้วงล้วงยังไงครับ เขาก็คือให้ลุ้นอะ พอได้
เบอร์อะไรมาที่ตู้นั้นเปิดเลยข้างในมีอะไรก็คือแบบ อาจจะ

เค นี่นี่ไม่มีใครฟังทุกคนอันเองมาแถวเดียว เดี๋ยวเขาจะล้วงไหเอากุญแจนะครับ ล้วงไหไข่
อ๋อมีกุญแจนะครับมีกุญแจ ทุกใบไม่เป็นไร

เดี๋ยวดูว่าคนแรกเขาจะได้อะไรนะอยากรู้เหมือนกันในตู้มีอะไร
เลขเลขอะไรครับ มองไม่เห็น ยี่แปด อ่า ไปขายมา
ช่วยพนักงานนะครับ มือหน่อย โอ้ โอ้
ห้าสิบสอง ไปเลยครับไปขายเลย นะครับลุ้นเอาครับห้าสิบสองอยู่ไหน
สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด เอาเลยครับ

ตู้ปันสุกนะครับโรงงานไหนอยากทำทำได้นะครับ
นี่ครับ อันนี้มีมาม่านะครับ ไม่มีข้าวสารนะ

เดินไปเลยสองแถวเลยไปไป อ๋อขายได้เลยครับขายได้เลย รางวัลอะไรยังไม่รู้นะครับ
อยากรู้จริงๆเลยเลขสิบหนึ่งกับสิบมันมีอะไร
ขนม โอเค โอเคครับ
โอ้
จะกอดใฝ่ฝันเธอมาตลอดฉันอยากจะกอดเธอนั้นข้างกาย
ไขไม่ออก อันไหนอยากทำทำได้นะครับ เดี๋ยวเว้นระยะก่อน
อันนี้เป็นขวัญและกำลังใจของพนักงานนะครับ
โอ้ โอ้โห มางี้เอาข้าวไปเลย
โอ้ ขายกันใหญ่แล้วครับ

หกเหรอ อะไรครับได้อะไร กุนเชียงเหรอ ได้เนี่ยค่ะ ใช่
ดีไหมครับ ชอบ โอเคเลย อ่าเลขหกเลขหกศูนย์ศูนย์หกนะครับ ค่ะ
โอเคเลยคือกุนเชียงหรือซอง ทั้งสองอย่าง โอ้
เอาแล้วเลขบนบนลูกเลขเจ็ดด้วย
เลขเจ็ดได้อะไร โอ้
โอเคไหม โอเคครับ
คือว่าอยากให้ลูกน้องมี
มีเหมือนกับว่าหยุด
ช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะให้ลูกน้องมีเหมือนกับว่ากับข้าวไปกินที่บ้าน
ในนั้นมันมีอะไรบ้าง ก็มีของแห้งของแห้งค่ะ
สามารถเก็บไว้ได้ค่ะ อ๋อ ค่ะประมาณร้อยร้อยห้าสิบคนค่ะ
ห้าสิบคน แล้วทุกคนได้หมดไหม ได้หมด ค่ะ ได้หมดค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่รู้ล่ะ แต่ก็จะฝั่งแบ่งแบ่งเป็นสองสองอาทิตย์
อาทิตย์นี้ของอาจจะเป็นของฝั่งนี้ค่ะเพราะมีสองทีมค่ะ อ๋อ
คือเราจะแบ่ง เป็นสองสัปดาห์ค่ะสัปดาห์ละทีม ค่ะ เป็นวันศุกร์ ก็คือสอง
สองเพราะอะไรอะมันไม่มี เพราะว่ามันไม่มีงานแล้วก็มัน
ก็คือว่าอยากช่วงโควิดด้วยแล้วก็อยากพี่เอกเขาอยากช่วยช่วยเหลือลูกน้องด้วยค่ะ
คือเสริมสร้างกำลังใจให้ ใช่ เรา ทำต่อไปค่ะ ถ้าเกิดว่าดีก็คือเราก็จะทำ ตู้แบบเนี้ย อ๋อ
อันนี้คือเราลองดูก่อนว่าว่ามันจะสนุกไหมมันจะเป็นยังไง โอเค